เปิดแล้วทุกคนเปิดแต่ออฟมันก็ไม่เคยปิดอยู่แล้วหรือเปล่า

อุ้ยไม่มี แต่เมื่อวาน เขาแต่งงานไปแล้วไง

ร้องไว้อย่างนี้เลยอะเธอตามสบายเลย

ฉันว่าจะเป็นอีกสองปี จวนแล้วมั้ง

เมื่อวานของตกไว้อย่างนี้

เมียเธอว่ายังไงบ้างดีกว่า เมียเธอเคยสงสัยไหม

เคไม่เป็นไรมดถ้าสมมุติอะไรมันจะเกิดขึ้น

เมียเธอทำใจไว้ตั้งแต่เนิ่นแล้ว

ให้นั่งให้เมียนั่งพับผ้าให้เรียบร้อย
ให้แบบว่าวันหนึ่งเป็นคนที่แบบว่า
ยิ่งกว่าชะนีอะ แล้ว

ตุ๊ดขึ้นมาทำงานแล้วเธอมานั่งไล่กินผู้ชายฉันหมดเลยอะ ทุกวันนี้นั่งดูอินสตาแกรมดูรูปผู้หญิงผู้ชาย เร็ว
ผู้ชายสิกล้ามใหญ่ อันนี้จริงๆไม่ได้แอปเหรอ บ้า เมื่อกี้มันเปิดไปเห็นมันก็โอ้โหใครวะก็เลยกดไปดูเท่านั้นแหละ ไม่เพราะมีหลายๆคนน่ะที่เขาเป็นตอนคุณนายม้าเป็นตั้งแต่เด็กๆเนาะ

เป็นตอน จะบ้า ไม่ใช่บางคนมันเป็น
เกนไงว่าไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นก็เขาเป็นคนเล่าให้ฉันฟังเองเขาไม่ได้ปิดบังอะไรเขาบอกไม่เป็นไม่เป็นไม่
ก็ทำตัวเป็นผู้ชายนู่นนี่ไปมีมงมีเมียมีลูกมีต้องไงพอสุดท้ายแล้วทุกอย่าง
มันสมบูรณ์แบบ เป็นดีกว่า จบ ยิ่งศักดิ์ล่ะ เออยิ่งศักดิ์ก็มีเมีย มี ลูกสองคนอะเธอ เออ ใช่ไหม อาจารย์ยิ่งศักดิ์นะ อืม เอาโอเค เอาเรื่องอ๊อฟปองศักดิ์ยังไง คือ
วันนี้ออฟเนี่ยโดนแทงข้างหลังเออไม่ใช่ คือโดน เพลงของเขา แทงข้างหลัง ทะลุถึง หัวใจเนี่ ยเอาตรงๆเนี่ยไม่รู้ กี่ครั้ง ต่อกี่ครั้ง โดนอยู่แล้วเพลง ของเขาทะลุ ถึงหัวใจก็ไม่รู้ว่าหลังๆแทงข้างหลังแล้วเออเออ มันซ้อมคอนเสิร์ตอยู่เดี๋ยว ฉันต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบจากเนี้ย จุกหัวใจ

อยู่เนี่ยเดี๋ยวฉันจะทำหน้ากับมันยังไง
สารฉันหน่อยได้ไหม เพราะเดี๋ยวฉันต้องไปเจอกับมันเนี่ยมีอยู่ช่วงมันไม่มองหน้าฉันมาแล้วรอบหนึ่งนะ
คืออ๊อฟเนี่ยเป็นคนที่เวลามีรักเนี่ยมันไม่เคยเปิดไม่เคยปิด
มันก็เปิดเผย ทุกครั้งแต่รักครั้งที่แล้วของมันเนี่ยค่อนข้างจะเจ็บช้ำเหมือนกัน ก็ดี
หลายล้านแองจี้นางโดนแหวนเพชรปลอมเนาะไหนเธอลองเล่าสิแองจี้เธอเล่า

คิดถึงแล้วพ่อหนุ่มเกงแพรของฉันเขาบอก นี่นะ คิดถึงแล้ว เออเออเออเออ อ๋อ ผู้ชายนุ่งกางเกงแพรหรือว่าชื่อแพร ผู้ชายชื่อแพรเหรอ อืมไม่ก็คงจะ นางเพิ่งกลับจากนิวยอร์กมาไม่ใช่เหรอ เออ อ๋อนางไปด้วยกันมา ยังไม่บอก ใช่นี่กลับไปเที่ยวไปเที่ยวกันมา นี่ไงคะทุ่งลาเวนเดอร์ อ๋อไปเที่ยวนิวยอร์ก
คือนางก็มีผัวใหม่นั่นแหละเอาง่ายตอนนี้นาง

พ่อหนุ่มเกงแพ ก็ช่วงที่ออฟน่าจะมีงานเยอะอยู่เงินน่าจะแน่น ๆ อยู่นะ
ก็เราไปดูกันไปสวีทกันที่นิวยอร์กเดินชมพิพิธภัณฑ์ดูสะพานบรุกลินดูเทพีเสรีภาพเธอ อันนี้เห็นไหม
กินกุ้งรอบสเตอร์ หกปีที่รู้จักคนนี้มาแปลกฮะอยู่ไกลไม่คิดถึง
พอมาอยู่ใกล้ใกล้กันทำไมคิดถึงวะพ่อหนุ่มเกงแพรอิอิอิเนี่ยขอหวานแพลบนะฮะ
เขาว่าอย่างนั้นกางเกงแพร่คืออะไรแสดงว่าต้อง
เขาก็คงจะมีชื่อของ ชื่อแพร คงกระตุกกางเกงแพรบ่อยไหม

เกงแพรนอนเหรอก็มีสิทธิ์หรือชื่อแพร่

ปากเสียอยู่ต้องไปรีแพร์ว่ะนางถาม

แองจี้ เดี๋ยวฉันให้ออฟมาตบแกถึงรายการเลยเดี๋ยวก่อน
ทุกวันนี้ก็ยอมรับว่ามีแฟนแล้วอะ

ตัวฝ่ายตรงข้ามยังไม่แน่ใจ

จริงแล้วมีคนในวงการบันเทิง

ป่านนี้ ไม่เห็นแต่งเลยจะ บอกว่าแต่งไม่แต่งเลย ที่เป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นนักร้องเป็นอะไรเงี้ย
มีที่เป็นแล้วเก็บแอบอยู่ไหม?

คราวที่แล้วคุณแม่ก็เขียนแล้วรอบนึงที่เป็น

กล้องกล้องขึ้นปุ๊บตบปั๊บ

ฉันว่าเขากินกันอยู่อะ ไม่ไม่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

ฉันมีเซนต์แรงยังไงก็ไม่เอาแต่

พี่ม้าอย่าปากเสียได้ไหมพี่

เกี่ยวนะ